คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนถนน
ทำให้ลุงวัยหกสิบสามปี
ถึงขนาดยิงคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปีเสียชีวิตคารถ
นี่คุณผู้ชมให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่านี่
คือรถของผู้ก่อเหตุจอดอยู่ด้านหน้านะครับ
รถผู้เสียชีวิต ชนท้ายแบบนี้

รถของผู้ก่อเหตุเขาถูกชนท้ายแบบนี้

แล้วพยายามที่จะเหมือนเขาอ้างนะ
เขาอ้างว่าเขาลงมาเคลียร์กับคุณตาที่ขับรถชนท้าย

เขาก็เลยเอาอาวุธปืนยิงคุณตา

นิ่งแบบนี้เพราะคุณตาคนขับถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
แต่ในรถมีหลานสาววัยแปดขวบอยู่ด้วย

เป็นเหตุการณ์เป็นภาพวงจรปิดที่จับภาพได้

แต่ก็เป็นหลักฐานของตำรวจได้เป็นอย่างดีนะครับ
ตำรวจสพปลายบางจังหวัดนนทบุรีนะฮะก็รับ
แจ้งว่าเกิดเหตุยิงกันตายนะครับ
ภายในซอยกำนันธินกรตำบลสารากลางอำเภอบางกรวย
จังหวัดนนทบุรีก็รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็นี่แหละครับพบรถกระบะฟอร์ดสี่ประตูสีขาว
ทะเบียนหนึ่งกกยยักษ์หกสองเจ็ดกรุงเทพมหานคร
ยังจอดติดเครื่องยนต์อยู่บนถนนนะครับ
กระจกประตูฝั่งคนขับยังเปิดอยู่
ภายในรถพบศพของนายสุริยะพรทวีวัฒน์อายุเจ็ดสิบปี
เป็นคุณตาแล้วนะเสียชีวิตอยู่ที่นั่งคนขับนะครับ

แล้วก็ยังพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่ที่พื้นถนนหนึ่งปลอก
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ต่อมานะครับนางสาวนรมนดำรงฤทธิ์อายุ สี่สิบสี่ ปี
ลูกสาวของผู้ตายเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุคุณ
โอ้โหร้องไห้เสียใจนะฮะแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุได้ให้พ่อมารับลูกของเธอ
ก็คือหลานสาวของคุณตานั่นแหละครับ
อายุ แปด ขวบมารับที่โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ย่านสะพานกรุงธน
พ่อก็เลยขับรถออกจากบ้านแถวพุทธมนตรสายสาม
แล้วก็มารับหลานสาวที่โรงเรียนเพื่อจะพามาส่งที่บ้าน
ภายในซอยกันตนาอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
ตัวลูกสาวมารับแจ้งว่าพ่อถูกยิงเสียชีวิต
ขณะเกิดเหตุลูกสาววัยแปดขวบก็นั่งอยู่ในรถด้วย
เท่ากับว่าหลานสาวเห็นตาถูกยิงตายคารถเลยนะคุณนะ ใช่ค่ะ
คือตัวลูกสาวผู้ตายอยากจะถามคนยิง
ถามว่าจิตใจคุณทำด้วยอะไร

ทำไมคุณถึงต้องมาฆ่าให้ถึงตายแบบนี้
โชคดีที่กระสุนไม่ไปโดนเด็กคุณ

ไม่ไปโดนลูกสาววัยแปดขวบของเธอที่นั่งมาด้วยนะครับ

คือคิดอะไรอยู่มีเด็กนั่งอยู่
แล้วก็ยังทำคืออะไร
จะบอกว่าโมโหโมโหมากแค่ไหนแล้วยังไง
คือเขาเขาคิดว่าแบบ
คิดว่าจะยิงจะยิงใครก็ยิงได้
รู้อยู่แล้วว่าทำไปยังไงก็หนีไม่พ้น

และที่สำคัญเด็กก็อยู่ในรถด้วย
ทีนี้ครับตำรวจก็ต้องสืบจากภาพกล้องวงจรปิด

จุดเกิดเหตุในซอยกำนันธินกรนะครับ
ก็จะพบว่ารถของคุณตาไปชนรถคันข้างหน้านะครับ
ซึ่งปรากฏว่าคนขับรถคันข้างหน้าเนี่ย
เอาปืนลงมาแล้วก็ยิงคุณตาเสียชีวิตนะครับ
ในเวลาต่อมาตำรวจสพปลายบางจังหวัดนนทบุรี
ก็สามารถติดตามจับกลุ่มคนขับรถที่ก่อเหตุได้แล้วนะฮะ
ที่บ้านหลังหนึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตร
ก็คือนายสมชัยว่องวิทย์เดชาอายุหกสิบสามปี
พร้อมกับรถยนต์เชฟโลเล็ตสีขาวทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่

ที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
สภาพรถด้านท้ายรถเนี่ยก็เหมือนถูกชนนะครับ

อกจากนี้ในการตรวจค้นยังพบอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
ทีนี้คุมตัวนายสมชัยไปสอบปากคำ
นายสมชัยรับสารภาพครับว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุ
ยิงคุณตาคุณตาสุริยะจนเสียชีวิตจริง

เขาอ้างว่าคุณตาสุริยะ
บนท้องถนนแล้วก็ขับมาปาดหน้าเขาก่อน
ทีนี้ครับพอเข้าซอยได้เนี่ยนะฮะ

ก็ขับรถฟอร์ดเนี่ยนะครับ

มาปาดหน้ารถของผู้ตายนะครับ
อยากจะให้คนขับคือผู้ตายเนี่ย

คือไปปาดกันที่ถนนใหญ่พอเข้าซอยมาได้
ก็ขับมาปาดเลยเพื่อจะให้

ทีนี้ครับนายสมชัยเขาเดินไปที่รถ
ใช่ไหมเดินไปที่รถของคุณตาสุริยะ

เดินไปที่รถเพื่อที่ให้คุณตาสุริยะเนี่ย

เอามีดออกมาจะแทงเขาก่อน
เกือบโดนเขาที่ลำคอเขาแล้วนะครับ

เขาก็เลยยิงคุณตาสุริยะสวนไป

ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ

เขา อืม เขาก็เถียงกันเอาเอา
ป้าเขาแทงเอามีดแทง มีดเลยเหรอ คนลงจากรถไหมลุงตอนนั้น คนลงจากรถไหม เขาไม่ลง เขาไม่ลง อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ขับรถออกไปใช่ไหมหรือหรือ
ชนเลื่อนนะ ไม่ครับเขาเขาเขาแทงผมก่อน ก็เอาเอาเป๋าบอกมึงเล่นนี่เลย อย่างนี้ก็ก็ยิงต้นขาเขาเลย อืมนะครับก็

แล้วก็ผู้ตายก็ขับรถชนท้ายเขาอีก

แต่ทีนี้ผู้ตายมีอาวุธมีดนะครับเขามีอาวุธปืน
เขาเลยใช้ปืนยิงสวนเข้าไป

ดังนั้นตำรวจก็ต้องคุมตัวนายสมชัยผู้ก่อเหตุ
พร้อมของกลางอาวุธปืนเนี่ย